เขาก็จะอยากลองเมนูกาแฟเด็ดอร่อยของแต่ละที่

ไปหากาแฟอร่อยที่เป็นสูตรเด็ด

คุณเห็นต้นมะพร้าวหน้าร้านไหมเห็นนี่ต้นพร้าวต้นพร้าว

มาที่ร้านนี้ล่องรักริมบางคาเฟ่

อยู่ที่ตำบลวัดประดูกอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี

ก็คือว่ามันจะอยู่กลางสวนมะพร้าว
แล้วคุณเห็นไหมบรรยากาศการตกแต่งเขาแบบ

เป็นปูนเปลือยอะไรอย่างนี้

คุณดูก่อนนี่คุณคิดว่าเมนูนี้คืออะไร

โกโก้ปั่น อะไรอะ ไม่ใช่
มันคือเมนูกาแฟค่ะ
กาแฟจริงแต่ที่นี่ไม่ได้มีแต่กาแฟนะ

พร้อมกับอาหารคาวหวานให้คุณเลือกทานกัน

อย่างที่บอกว่าเมนูเด็ดสำหรับคอกาแฟเนี่ย

แล้วก็สั่งเมนูนี้แทบทุกรายก็คือเมนู

โคนัทลาเทเฟเปร

โคโคนัสลาเต้เฟรปเป้

เลยเรียกเป็นลาเต้โคโคนัสนะคะลาเต้มะพร้าว

ปั่นนั่นเอง เหมือนคุณทานแบบมะพร้าวปั่นที่ใส่กาแฟเข้าไปอะ โอ้โห
นั่นแหละเมนูนี้เป็นเมนูที่เขานำกาแฟลาเต้สดมา
ผสมกับน้ำมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวด้วย
แล้วน้ำมะพร้าวน้ำหอมเขาก็ปั่นใส่เนื้อลงไปด้วยนะ
เขาปั่นใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเวลาคุณเคี้ยวมันจะกรุบกรุบกรุบกรุบนิดนึง แหมโหยแค่คิดนะ
บอกเลยว่ากินแล้วอร่อยสดชื่นฟินลงตัวมาก
เห็นแบบนี้ใครที่อยากจะลองตามไปชิมความอร่อยของเมนูนี้
หรือโทรสอบถามสำรองโต๊ะล่วงหน้ากันได้เลยนะคะ
มันก็คือกาแฟมะพร้าวปั่นนี่แหละแต่ว่าไม่ธรรมดานะ
คือผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าผมเองนะ
มีประสบการณ์ในการทานกาแฟมะพร้าวมาแล้ว
มันหอมมันหอม ใช่มันจะมีกลิ่นหอมอันนี้คือเป็นกาแฟที่ผสมน้ำมะพร้าว
น้ำหอมแล้วมีเนื้อด้วยสำหรับเมนูที่มีชื่อว่า
Coconut Latte Frappe กับร้านแบบนี้ที่แต่งสไตล์ Industrial Loft โอ้โห
ตั้งแต่ไอ้เฟปเป้แล้วไอ้เฟปเป้นี่มาเป็นฟองฟอดเลย
มาเป็นน้ำมะพร้าวเลยเหรอ โอ้น้ำลายนี่แหละ เอา
เนี่ยคุณผู้ชมลองไปทานกันดูผมว่าน่าจะอร่อยเพราะอย่างที่ผมบอก

การทานกาแฟที่มีกลิ่นของน้ำมะพร้าว หวาน
ลองดูมีโอกาสก็แวะเวียนไปลองทานกันดูได้นะจ๊ะ